ทีมนำจากศึกทีมชั้นนำจากศึกบุนเดสริกาเยอรมัน
ที่มีโครงการสร้างพันธมิตรในเอเชียค่ะ
ตั้งแต่อายุไม่เกินเก้าปีไปจนถึงสิบเก้าปี
ระบบโครงสร้างและการจัดการทีมเยาวชนมาใช้นะคะ
และก็จะได้ประสบการณ์ชีวิตที่สโมสรชั้นนำของยุโรปนำมาให้ค่ะ
พร้อมที่จะเข้ามาช่วยยกระดับวงการฟุตบอลของเอเชียค่ะ

นะคะเป็นบึงการที่ช่วยกันเตะทำคะแนนเอาชนะไปได้ สามสิบแปดต่อสิบสี่ คะแนนก็คว้าเหรียญทองได้สำเร็จค่ะ